คุณผู้ชมเห็นแจ๊กกะลีนไหมคะ เห็นไหมคะ เพราะบางคนทำให้เห็นเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องลี้ลับไปแล้วนะคะ อะไรคะ ทำไมอะ
สิ่งที่จะเล่าตอนนี้เป็นข่าวนะคะที่ดาราหนุ่มท่านหนึ่งพี่บิ๊กสรุธ
เปิดใจกับเราเลยนะคะว่าแกเชื่อเรื่องว่าผีมีจริง
คุณผู้ชมนะคะเชื่อไหมว่าผีมีจริงใช่
เพราะว่าผีเนี่ยค่ะคือแกเคยเจอผีมาจริงเลยนะคุณผู้ชมนะคะ
พี่บิ๊กสรุธนะคะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าเคยเห็นผีตั้งแต่สมัยเด็กอะค่ะ
แล้วไม่ได้เห็นคนเดียวนะคะคือเพื่อนสมัยเรียนโอ้โหมาเป็นพยานได้ด้วยนะคะ
หลังจากนั้นนะคะก็มักจะได้สัมผัสเรื่องราวลี้ลับตลอดค่ะ
เริ่มทำใจได้นะคะแล้วก็พยายามปงตกคุณผู้ชม
สิ่งเหล่านี้มันก็เหมือนพลังงานแบบนึง มันจะขยับขยายเข้ามาจริง
แล้วทำให้เราตกอกตกใจเท่านั้นแหละ
ไปฟังแกแชร์ประสบการณ์ตรงนี้หน่อยค่ะ
เชื่อนะพี่เชื่อนะพี่เชื่อว่าของแบบนี้มีจริงนะ
แล้วก็พี่ก็เชื่อว่าวิญญาณก็มีจริงเพราะพี่เคยเห็น
ตอนเด็กก็ เล่นเล่นละครโรงเรียนแล้วก็มันซ้อมเลิกดึก
มันจะต้องผ่านสารพระภูมิหน้าโรงเรียนซึ่งเราเห็นเราเห็นเขายืนเขายืนอย่างนี้
ยืนหันหลังอย่างนี้ แล้ว ชุดขาวหมดเลยนะ
เราไม่ได้เห็นคนเดียวเห็นทุกคนเลย
มองหน้ากันเลิกลักเลิกลักแล้วก็มองกลับไปอีกทีหายไปแล้ว

เรื่องความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายนี่แหละค่ะ
ทำให้พี่วิกสรุธอย่างที่บอกไปโปรงตกกับสังขารค่ะ
อย่างเช่นข่าวเพื่อนดาราพี่หนุ่มจรัญงามดีหรือเราที่เรารู้จักในจันหนวดเขี้ยวอะค่ะ

สิ่งที่บิ๊กทำได้ก็คือการอยู่กับปัจจุบันค่ะ
เตรียมตัวไว้ให้พร้อมทุกขณะจิตนะคะ
แล้วที่เห็นจากตามตัวนี่ไม่ใช่เรื่องศิลปะนะคะที่แกโชว์เนี่ยค่ะ
คือแกบอกว่าเป็นเรื่องของแบบความเชื่อมากกว่าความสวยความงามนะคะ
ไปฟังพี่บิ๊กพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
คือเราเตรียมตัวตายไว้ตลอดนะเอาจริงๆก็เตรียมตัวไว้ เตรียมตัวไว้ใช่ครับแล้วก็คือเดี๋ยวนี้มันแบบ มันมันน่าจะเป็นหลายๆอย่างสะสมการใช้ชีวิตเนี่ยแหละสำคัญเลยนะครับคือที่เราทำได้ ก็คือเราก็ต้องดูแลตัวเองออกกำลังกายบางทีมันก็ต้องก็ต้อง balance กันนะครับ
ใช่นะคะก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะจะได้มีแรงช่วงหน้า